เพราะว่าหลายที่เขาต้องมีมาตรการ
มีผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อน

ชายเสื้อแดงตัวใหญ่นะครับที่เห็นสวมหน้ากากอนามัยไว้ใต้คางเดินปรีเข้าไปใช้หมวกกันน็อกกระแทกเข้าที่ใบหน้าของพนักงานร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นนี่แหละนะฮะเห็นกันชัดๆแล้วก็ยังต่อว่าแล้วก็ดูเหมือนจะอยากจะเข้ามาทำร้ายซ้ำอีกจนผู้หญิงที่มาด้วยกันรีบเข้ามาห้ามครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับที่ร้านสะดวกซื้อในตลาดกอบการนะครับ
เขตเทศบาลสุราษฎร์ธานี โดยนางสาวคณิษฐาอายุ ยี่สิบสาม ปี พนักงานร้านที่ถูกทำร้ายนะครับ
เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าคือคนนี้จะเป็นด่านหน้าคุณผู้ชมนะครับ
จะคอยบอกให้ลูกค้าวัดอุณหภูมินะคะ
แล้วก็สแกนไทยชนะนะคะตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ผู้ชายคนก่อเหตุมากับผู้หญิงหนึ่งคนนะคุณผู้ชมครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกันนะนะทั้งคู่อายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ผู้หญิงเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยลงทะเบียนเสร็จปั๊บก็ลงเข้าไปซื้อของตามปกติ
ส่วนผู้ชายเนี่ยนะครับยืนรอขวางอยู่ที่หน้าประตู
เพราะไม่ยอมลงทะเบียนสาวเซเว่นเขาก็ไม่ให้เข้า
ผู้หญิงเดินออกมานะครับแล้วก็เดินออกไปกับผู้ชายก่อเหตุทั้งคู่
ยืนอยู่หน้าร้าน แล้วจากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวเดินกลับมาคุณผู้ชม
คงโกรธอะนะฮะใช้หมวกกันน็อกตีเข้าที่หน้าเธอหนึ่งครั้ง
แล้วก็ด่าเธอว่าจะเคร่งครัดอะไรกันมากมายกับมาตรการป้องกันโรค
แถวนั้นก็ช่วยกันมาห้ามครับแต่ชายคนก่อเหตุก็ยังพยายามเห็นไหมฮะ
โอ้ยังพยายามนะครับ ที่จะเข้ามาดูเหมือนจะทำร้าย

แล้วก็พูดจาข่มขู่ทิ้งท้ายชี้หน้าชี้ตาเอาไว้ด้วย

ก็เลยเอาคลิปนี้เป็นหลักฐานไปแจ้งความ

ตำรวจสภเมืองสุราธานีบอกว่า

เดี๋ยวจะจับมาแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะฮะ